สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นอบอุ่นนะคะ
สำหรับเหล่าศิลปินค่ายไวท์มิวสิกที่เขามารวมตัวกันถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงไปด้วยกันไหม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยโหจัดหนักจัดเต็มมากนะคะนำทีมโดยเป๊กผลิตโชค ป๊อปปองกูล โอ๊ตปราโมท ลุลา แล้วก็แพรวคณิตกุล
รวมไปถึงอีกหลายคนเลยเรียกว่ายกกันมาทั้งค่ายนะคะ
งานนี้ก็เลยขอชวนแฟนค่ะเตรียมตัวไปสนุกด้วยกัน
ในคอนเสิร์ต White House สาม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ
งานนี้ได้เจอตัวคุณหลวงผลิตก็เลยขอถามถึงวันเกิดอายุครบสามสิบห้าปี
บรรดานุษย์ทั่วประเทศเขาพร้อมใจกันทำเซอร์ไพรส์แบบจัดใหญ่จัดเต็มกว่าทุกครั้ง
ของขวัญเอ่ยเค้กเอยและที่สำคัญก็คือเช่าบิลบอร์ดตึกแกรมมี่
เพื่อขึ้นป้ายแฮปปี้เบิร์ตเดย์เจ้าตัวจะเป็นปลื้มขนาดไหนไปฟังกันหน่อยค่ะ
ใจ แบบว่า ดีใจมากเลยครับมันมีหลายที่นะครับ
เท่าที่ผมทราบก็มีแบบที่แกรมมี่มีเยอะครับ
ก็จะได้เงินมาช่วยกันทำบุญอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ ไปทำบุญด้วยกันกับนุษย์นะครับ

งั้นก็ต้องขอขอโทษด้วยแล้วขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย
โอ้โหบรรดานุษย์นี่สุดยอดเลยนะทุ่ม
พื้นที่ตึกแถวแกรมมี่แถวอโศก
บอกเลยว่าโอ้โหเป็นที่จับจองของบรรดา

ถ้าดูว่าแฟนคลับแน่นจริงไหมดูตามตึกตามแยกนะ

ในการแบบเบิร์ตเดย์ให้กับศิลปินดารา
ต้องมีเงินเยอะด้วยนะกับการเป็นแฟนคลับเนี่ย